ส่วนเหตุการณ์นี้ครับเป็นเรื่องของพี่เมียกับน้องเขย
ก็ยิงกันซะแล้วแต่ไม่มีใครเจ็บนะฮะยิงใส่รถแต่ก็น่ากลัวแหละ
เนื่องมาจากเรื่องการเตือนกันเรื่องการเปิดแอร์แล้วเดี๋ยวค่าไฟมันแพง
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุรถยนต์คันนี้ครับ
เห็นไหมฮะร่องรอยการถูกยิงเนี่ยที่กระโปรงหน้ารถด้วยนะครับ
บนสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
ตรวจสอบสภาพรถมีรอยถูกยิงที่กระโปรงหน้ารถหนึ่งนัด
กระจกหน้ารถฝั่งคนขับอีกสองนัด

นายวงพันธ์ขวัญเมืองอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้นะครับ
บอกว่า คนที่ก่อเหตุยิงใส่รถเขาคือนายสิทธิโชค ศรีพรมสา
อายุยี่สิบสามปีเป็นน้องเขย
คนนี้คือพี่เมียคนก่อเหตุคือน้องเขย
นายวงพันธ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ขับรถมาที่บ้านแม่ตรงนี้คือบ้านแม่
ซึ่งแม่เนี่ยอยู่กับน้องสาวและน้องเขย
พอเขามาถึงบ้านแม่เห็นน้องสาวนอนเปิดแอร์อยู่ในห้อง
ก็เลยไปบอกน้องสาวว่าโอ้โหอากาศมันไม่ได้ร้อนอะ
เปิดแอร์ทำไมมันเปลืองค่าไฟ
ทีนี้นายสิทธิโชคน้องเขยได้ยินไม่พอใจฮะก็เลยมีปากเสียงกัน
นายวงพันธ์บอกว่าพอมีปากเสียงกันเขาก็ขับรถเก๋งออกจากบ้านแม่
ไม่อยากมีปัญหาแต่ดันลืมตะกร้าผ้าไว้ที่บ้านแม่
ก็เลยต้องขับรถวนกลับมาอีกรอบนึง
แต่คราวนี้พอมาถึงหน้าบ้านปุ๊บน้องเขยยืนรออยู่
ใช้ปืนยิงใส่หน้ารถสามนัดนะฮะค่ะยิงทั้งทั้งที่เขายังอยู่ในรถ
ต้องเปิดประตูรถวิ่งหนีเอาตัวรอด
บันดาลโทษะผมยิงผมแต่ยิงสองนัดแล้วก็ล้ม แล้วก็ยิงนัดหนึ่งแต่ผมรอดมาได้ อยู่ในรถครับ ตอนนั้นพี่อยู่ ฟุบพี่ฟุบหมอบลงเหรอหรือว่าไง ผมก็ทำเหมือนที่ว่าผมพอจะเอาตัวรอดได้ครับผมก็จำคร่าวๆมันก็ได้แต่ว่าพยายามเลื่อนหลบ ใช่ครับ มุดมุดเลย นี่ฮะนายวงพันธ์ก็ยืนยันว่าเขาตั้งใจยิงผม
ส่วนน้องสาวของนายวงพันธ์แล้วก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
ชื่อนางนันกันขวัญเมืองอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าพอพี่ชายมาว่าเรื่องเปิดแอร์เนี่ย
ก็ทำให้พี่ชายเนี่ยมีปากเสียงกับสามีตอนนั้นก็พยายามไปห้าม
ไม่อยากให้ทั้งสองคนมีเรื่องกันบอกว่าสามีเนี่ยอยู่แต่ในบ้านกลับเข้าไปกลับเข้าไป
แต่พี่ชายเนี่ยไปพูดท้าทายอยู่หน้าบ้านหลังจากนั้นขับรถออกไป
แล้ววนกลับมาอีกรอบนึงไอ้รอบที่วนกลับมาเนี่ยสามีเห็นสามียังโมโหอยู่
สามีคนนี้ฮะตอนนี้หลบหนีไปนะครับหลังจากที่ก่อเหตุ
สามีก็เลยวิ่งไปเอาปืนในบ้านแล้วมายิงใส่รถพี่ชายเลย
พอยิงเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
พอขับมาถึงตรงนี้ถึงพอยิงที่มันยิงมันยิงจากตรงนั้นมาที่กระโปรงรถปึ้มแล้วมันเขายิงปีเจมันยังขับเรามาเลยเขาปีดปีดปีดปีด

มันให้บอก ชนกูแล้วมันก็ปังปัง

คนกลาง นี่ก็พี่ชายอีกฝ่ายหนึ่งก็สามีนะตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้
แล้วกันยังไงช่วยตามสามีมามอบตัวกับตำรวจก่อนค่ะอ่า
ข้อหาเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนึงเดี๋ยวรอสอบสวนสอบปากคำกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะฮะยังหลบหนีอยู่นะครับโอ้โหโชคดีที่ไม่ถึงขั้นโดนเขาเจ็บหรือว่าเสียชีวิต